ทีนี้เรามาติดตามข่าวสารอื่นกันด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
มาดูเหตุนี้หน่อยแม่บอกว่าจับลูกฉันทีเถอะ
ลูกเนี่ยไปเสพยาบ้าพอเมาแล้วก็คุ้มคลั่งค่ะ
จุดไฟเผาบ้านตัวเองบ้านวอดทั้งหลังเลยนะ
คุณคิดดูสิคนเป็นแม่ไปเฝ้าหอพักอยู่ที่อื่น
แล้วกลับมามาเจอสภาพบ้านตัวเองเป็นแบบนี้
แล้วลูกขี่มอเตอร์ไซค์หนีหายไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
แม่นี่สุดเลยร้องห่มร้องไห้
ไฟกำลังไหม้บ้านเลขที่เจ็ดทับสามที่หมู่สิบสอง
นี่เขาเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวยกพื้นสูง
แหมก็กลายเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยนะคะเป็นบ้านไม้ด้วย
อยู่ในซอยหนองยายรักสามหมู่สิบสองตำบลนาป่าอำเภอเมืองชนบุรี
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเช้ามืดเลยค่ะตีห้าที่ผ่านมานี่เอง
โดยไฟลุกไหม้ขึ้นอย่างรวดเร็ว
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ต้องเร่งฉีดน้ำเพื่อดับไฟ
ใช้เวลาอยู่สักชั่วโมงกว่าไฟก็สงบลง
แล้วก็เห็นว่าบ้านมันเสียหายทั้งหลัง
ยังมีรถเก๋งอีกหนึ่งคันรถมอเตอร์ไซค์แต่งซิ่งอีกหนึ่งคัน
ที่ได้รับความเสียหายด้วยนะคะ
หลังจากเกิดเหตุผู้เป็นแม่ก็คือนางเรนูหงไทยอายุห้าสิบหกปี
มาถึงร้องไห้บอกว่าเสียดาย
ไปดูแลตัวฉันไปดูแลหอพัก

โดยที่ให้ลูกชายอยู่บ้านนี้คนเดียว
ลูกชายก็คือนายธนภูมิหงไทยอายุ สี่สิบสาม ปี

ติดยาเสพติดเสพยาบ้าคุ้มคลั่งบ่อย
แล้วแม่บอกไม่นึกเลยว่าลูกฉันจะมาเผาบ้าน

อยากให้ตำรวจไปตามจับกลุ่มตัวลูกชายมาติดคุกให้ได้
อย่างน้อยเขาจะได้เลิกยาเสพติดนะคะ
ส่วนญาติที่บ้านอยู่ติดกันก็บอกว่าตัวนายธนภูมิ

ตัวในบอยไม่ได้ทำงานอะไร
วันเสพแต่ยาบ้าเมาทีก็คว่างข้าวของ
เอะอะโวยวายตะโกนโหกเวกทุกวันเลย

ไม่อยากจะแจ้งความอะไรเพราะว่าก็ไม่ได้อยากให้หลานติดคุก
แต่ว่ารอบนี้หนักก่อนจะเกิดเหตุไฟไหม้
ได้ยินเสียงหลานเรียกเรียกตะโกนเรียกมา
แล้วหลังจากนั้นไฟก็ลุกขึ้นในบ้านอย่างรวดเร็วเลยค่ะ
ส่วนตัวหลานก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีออกไปข้างนอก

ตอนนี้มีการประเมินค่าเสียหายแต่ก็ยังประเมินอะไรไม่ได้
ส่วนตัวในบอยที่หนีไปเนี่ยตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งตามตัว
จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ ครับ